มาดูสองพศหน่อยนะคะคุณผู้ชมลุยน้ำท่วมเลยค่ะ
ไปช่วยชาวอายุทยานะคะ
พระมหาพระมหาภัยวันกับพระมหาสมปองเมื่อวานนี้
นี่ถ้ำกลางสายฝนนะคะ
เมื่อวานเจ้า หน้าที่ก็มา รับแบบ นี้นะคะนี่ฮะท่วมขนาดนี้กันเลยทีเดียว
จุดที่ลงเนี่ยก็คือชุมชนมะขามหย่องอำเภอบ้านใหม่
จังหวัดพระนครศรีอยุธยานำข้าวของไปแจกให้กับชาวบ้าน
เห็นไหมฝนตกแบบนี้พระมหาภัยวันค่ะมีการไลฟ์
ขณะที่มีการนั่งเรือตากฝนลุยน้ำท่วมสูงกว่าหนึ่งเมตรนะคะ
ไปหาชาวบ้านนี่ไปกันถึงชายคากัน เลยที เดียวนะคะ โอ้ยนี่ตัวอย่าง

ขณะที่ลงพื้นที่ช่วยชาวบ้านพระมหาภัยวันยังมีการทักทาย
ติดตลกบอกว่าอย่าบอกใครนะว่าอัตมาเป็นใคร
คุณคุ้นไหม คุ้นไหม นี่นี่นี่ wording ใครอะนี่นี่ใครพูดอะ ประชดอะดูออกมาก ฮะ
ใช่ท่านธรรมนัฐไหม เอาเลยฮะ ใช่ใช่
ธรรมนัฐพรมเผาค่ะคุณผู้ชมก่อนนะ
นี่ลงพื้นที่อย่าบอกนะว่าเราเป็นใครแต่ไปเฉยแต่เปิดหน้ากากนะคะ
ส่วนพระมหาสมปองพูดหยอกแซวเจ้าหน้าที่นี่
เจ้าหน้าที่สะดุ้งเลยนะ
แกบอกว่าตอนไลฟ์สดเนี่ยแกบอกเจ้าหน้าที่บอกว่า
เพิ่งรู้ว่าการเป็นภาระมันเป็นยังไง
เข้าใจท่านนายกแล้วแล้วก็เหมือนเรียกหาเจ้าหน้าที่บอกว่ามา
ลักษณะคือเหมือนแซวว่าจะตบกระบานอะไรอย่างนี้

นายกไหนเอาฟังกันหน่อยค่ะ

เห็นมาช้ากว่าพี่ประมาณครึ่งชั่วโมง

ไปตั้งนาน ก็ได้ห้าเหมือนกัน
แต่ไปแป๊บเดียว คุณภาพมันต่างกัน

เข้าใจความรู้สึกท่านนายกแล้ว หลวงพี่คนเดียวนะครับ ท่านนาย
กอบตที่นี่ ท่านขยันไปเยี่ยมประชาชน เข้า
ใจท่านนายกอบตเลยอะโอ้ท่านลำบากจริง เข้าใจเข้าใจ ท่านนายกเทศมนตรี โปรดอย่าเข้าใจทั้งสองรูปผิด นายกที่
ว่าคือนายกอบต เข้าใจผิดไปแล้วอะ เว้นวรรคนานเหลือเกิน พี่พี่ต้นพี่บาปพี่เข้าใจผิดไปแล้ว ต้องขออภัยท่าน นะคะนาย เข้าใจผิดแล้วขออภัยฮะ ครับครับครับ
กอบตไม่ใช่นายกรัฐมนตรีคนละนายกกันนะคะทีมงานนี้ถึงขั้นสะดุ้งกันเลยทีเดียวนะคะแอบแซวสักขนาดนี้สะเทือนไปถึงนู่นเลยนะคะ
นอกจากนี้ในการไลฟ์สดมีบรรยากาศมุ้งมิ้งของ
สองพศด้วยนั่งท้ายรถกระบะท่านนั่งท้ายรถกระบะ
นี่สภาพจีวอนไม่บินนะคะจีวอนเปียก

เอาภาพนี้ไปโพสต์บอกว่าสองพศเดินไป
น้องตามพี่ชายไปช่วยผู้ประสบภัยน้ำท่วมเพลงนี้ไงน้องเดินตามพี่ชายแหละ

ตลอดเส้นทางปรากฏว่านี่เหมือนเซลปเลยอะ
ชาวบ้านมาขอถ่ายรูปท่านทั้งสองรูปนะคะแล้วก็ขอลายเซ็นด้วย
ที่สำคัญให้เจิมเจิมบ้านเจิมรถอืม
นี่ค่ะสองพระมหาแห่งวัดสร้อยทองนะคะโอ้ท่านน่ารักมากนะคะ
ลงพื้นที่ให้กำลังใจแล้วก็ช่วยเหลือประชาชนแบบนี้
นี่เจิมอะไรคะเจิมร้านค้าใช่ไหมขอให้ขายดิบขายดีนะคะ
อะก็เป็นเรื่องดีนะคะ
ทั้งสองท่านไปให้กำลังใจแบบนี้นี่แหละค่ะคุณคุณพระช่วย ครับ